ทีนี้มาดูกันหน่อยค่ะว่าเราจะต้องเฝ้าระวังจะต้องรับมือยังไง
ตอนนี้พายุไม่มีนะในบ้านเราแต่สิ่งที่มีมันคือร่องมรสุมค่ะ
แล้วโอกาสเกิดฝนภาคต่างๆจะเป็นยังไงบ้างสำรวจตรวจสอบกันหน่อยนะคะ
อย่างที่บอกว่าพายุไม่ได้พัดเข้ามาแต่ฝนเยอะเพราะประเทศไทยมีร่องมรสุมพาดผ่าน
ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนแล้วมันก็มีลมหนาวที่กดร่องฝนให้ต่ำลง
มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ปกคลุมทะเลฝั่งอันดามัน
มีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุม
เหนืออีสานกลางตะวันออก แล้วก็มีลมตะวันออกพัดปกคลุมภาคใต้ฝั่งตะวันออก
แล้วก็อ่าวไทยฟังแบบนี้ดูปวดหัวใช่ไหมคะ
ลักษณะไอ้แบบนี้แหละค่ะที่มันมีทั้งร่องมรสุมมีทั้งลมมาเนี่ย
ก็จะทำให้มีฝนตกหนักบางพื้นที่อย่างภาคเหนืออีสานกรุงเทพปริมณฑลครับ
ภาคตะวันออกภาคใต้รวมแล้วนี่สี่สิบกว่าจังหวัด
นี่เราขึ้นให้ดูเลยคุณผู้ชมเงยดูหน้าจอ ว่าจังหวัดที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนเนี้ย ครับ
ใช่บ้านคุณผู้ชมหรือเปล่า ระวังเอาไว้เลยนะคะเตือนสี่สิบห้าจังหวัด อืม
รับมือกับฝนที่ตกหนักด้วย ระวังอันตรายไม่ว่าจะเป็นฝนตกหนักฝนตกสะสม
น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากอย่างที่ลาดเชิงเขาที่ใกล้กับทางทางน้ำไหลผ่าน
หรือว่าที่ลุ่มก็ต้องระมัดระวังค่ะส่วนทะเลล่ะทะเลเป็นยังไง จุดที่มีฝนเนี่ยอืม
คลื่นมันจะสูงมากกว่าสองเมตรนะเรือเล็กตอนนี้งดออกจากฝั่งชั่วคราวก่อนนะคะ ครับ
ส่วนกรุงเทพมหานคร ปริมณฑลวางแผนเลย บางคนเงยดูนาฬิกาอีกสองนาทีเที่ยงใช่ไหม
กระเป๋ารอกลับบ้านแล้วกลัวว่าเดี๋ยวบ่ายเดี๋ยวเย็นฝนจะตกหนัก
แล้วจะเจอน้ำท่วมที่รอการระบายรออยู่นานนานจนถึงเที่ยงคืนยัง ไม่ระบายสักทีนะคะ เออ ครับ